ก็มีแบบกระแสฮอตฮิตด้วยการใส่ชุดไทย
ซึ่งมันก็ดีนะมันก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเรา

หันมาแต่งชุดไทยกันเยอะแยะมากมายและด้วยกระแสของละครเรื่องบุภเพสันนิวาสด้วยนะคะคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่ละครออกอากาศคุณเชื่อไหม

ทวิตเตอร์คำว่าบุเภสันนิวาสขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย

ตอนนี้วันนี้เวลานี้ทวิตเตอร์ของโลกค่ะ
อันดับหนึ่งคือบุภเพสันนิวาส
อันดับหนึ่งแบบในโลกใบนี้ถูกต้องโลกมนุษย์แห่งนี้

และด้วยความนิยมนี้เองคุณผู้ชมที่ทำให้ยอด ฟอลโลเวอร์ ใน อินสตาแกรม ของดารานำทั้งหมดพุ่งกันแบบทะยานแบบพรวดพรวดเลยนะคะ
ไล่กันมาจากนางเอกของเรื่องอเจ้าแม่การะเกดเบลล่ารานีค่ะแค่เดือนมีนาคมเนี่ย
เพิ่มขึ้นมาอีกถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยแปด คนเกือบ สองแสนนะคุณ

แรงมากเลยวันนี้ฉันย้อนยุคคุยกับคุณยังไงก็ไม่รู้
ไล่กันมาอันดับสองนะคะก็คือพี่หมื่นสุนทรเทวาโป๊บธนวัฒน์นะคะ
คว้าไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสอง ฟอลโลเวอร์ นะคะ
คุณพี่หมื่นก็มาแรงแซงโค้งนะจ๊ะ นะคะ
อันดับสามนะคะตกเป็นของดาราน้าใหม่ที่รับบทไอ้จ้อยน่ารักมาก
เมื่อวานนี้คนเห็นใจจ้อยนะ แช่อยู่ในน้ำ ใช่
หรือว่าน้องโมสวิสรุธนั่นเองนะคะติดอยู่ในอันดับที่๓
ด้วยจำนวนฟอลลอเวอร์๑๔๘๔๙๐คนอันนี้คือจำนวนที่เพิ่มขึ้นมานะคุณ
ส่วนอันดับสี่ตกเป็นของขวัญใจคุณค่ะ

ใช่แล้วปั้นจันประมานั่นเองนะคุณ
สามารถคว้ายอดฟอลลอเวอร์ไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ด คนนะคะ
ได้รับยอดฟอลลอเวอร์ไปอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด คนนะคะ
จริงแล้วเป็นอันดับที่หกนะแต่ว่าเป็นอันดับที่ห้าของนักแสดงเรื่องนี้
ใช่แล้วค่ะมาดูอันดับที่เจ็ดกันบ้างนะคะ
พี่แยมนั่นเองนะคะสามารถติดเข้ามาได้อยู่ในอันดับที่เจ็ดของเรา
อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหมาแรงแซงโค้งนะนักแสดงทั้งหลายนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเทรนด์ฮิตอีกแบบนั่นก็คือคำโบราณนั่นเองนะคะ
ที่เขาพากันเรียกทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างที่ฉันได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้
คือคำว่าอเจ้านั่นเองเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูคำคำนี้กันดีกว่า
ว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไรโดยรองนายกรัฐมนตรีวิศนุเครืองาม
ซึ่งขึ้นชื่อเป็นผู้มีความรู้ทางประวัติศาสตร์
ไขข้อข้องใจว่าคำนี้ใช้ในสมัยอายุทยา
ในวังเนี่ยไม่นิยมใช้แต่จะใช้เรียกกันในหมู่ไพร่ค่ะ
เป็นคำสรรพนามบุรุษที่สอง
ได้ผู้ชายก็ได้ส่วนใหญ่เรียกผู้ชาย
แต่อยุธยานะ ใช้ตั้งแต่อยุธยา

ไม่ใช้กันหรอกส่วนใหญ่ก็จะใช้เรียกผู้ชาย

เจนแจ่มแจ้งนะคุณนะ ความสำเร็จของละครที่ก็ทำให้บทประพันธ์เนี่ยถูกตีพิมพ์ถึง หกสิบเก้า ครั้ง จ้าอ๋อเจ้า
คือคุณวรรณฑรเนี่ยคุณพิชชี่เนี่ยไปหาซื้อหนังสือเนี่ยตอนนี้ไม่มีนะคะขาดตลาด
รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะวัดชัยวัฒนาราม
ก็ได้รับความนิยมอีกด้วยนะคะซึ่งในโซเชียลเนี่ยก็พากันแชร์ตัดต่อทำภาพล้อเลียนจากละครกันเต็มไปหมด
ดิฉันก็มีคนทำนะคะคุณ ในวันเกิดของคุณเนี่ยดิฉันก็ได้โพสต์ด้วยเหมือนกันนะคะ
โหมให้กระแสเนี่ยยิ่งพุ่งทะยานเข้าไปอีกและทำให้ตอนออกอากาศล่าสุดบุภเพสันนิวาส
สามารถทำลายสถิติแชมป์เก่าอย่างนาคีมเมื่อปีก่อนไปได้นะคะ
ดูจากกราฟิกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวสักครู่จะได้เห็นเนี่ยแหละค่ะ
เพียงออกอากาศมาได้ตอนที่ ห้า เท่านั้นคุณ สามารถทำลายสถิติของนาคีที่เคยทำไว้
แต่เมื่อคืนนี้บุภเพอารวาสหนักมากปลาเข้าไปถึง สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะคุณผู้ชม
และที่หน้าบานแล้วก็รับคำชมไปเต็มเห็นจะเป็นคุณหน่องอรุโนชาแห่งบอร์ดคาสต์ผู้ผลิตนี่แหละค่ะ
ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางบันเทิงไทยรัฐถึงความสำเร็จอย่างท่วมท้น
ก็มาจากองค์ประกอบที่สมบูรณ์ทุกแง่ทุกมุมจนทำให้ละครครองใจคนดูทั้งประเทศค่ะ
ก็ตกใจค่ะเพราะว่ามันก้าวกระโดดขึ้นมาก็
แล้วกระแสก็แรงจริงในทุกสื่อแล้วก็ ในชีวิตรอบตัว
อย่างเช่นเราจะส่งหมูกระทะไปให้แม่หญิงข้ามมิติไปเลยอะไรอย่างนี้น่ารักมาก
ต้องขอบคุณบทประพันธ์ที่ดีนะคะนักเขียน บทโทรทัศน์ที่ฝีมือระดับปรมาจารย์
แล้วก็ ผู้กำกับนะคะคุณใหม่ภวัตแล้วก็นักแสดงทุกตัวทุกตัวละครเนี่ยเป็นตัวละคร
เหมือนเขาไม่ได้แสดงโป๊ปบอกว่าเหมือนผมไม่ได้มาแสดงเลย
สิ่งที่ดีใจก็คือประวัติศาสตร์ในช่วงยุคสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งเป็นยุคที่ต้องบอกว่าเป็นยุคที่รุ่งเรือง
เพราะว่าเรามีการติดต่อกับต่างประเทศหลายชาติมากนะคะก็ทำให้เด็กกลับมาสนใจประวัติศาสตร์
เรื่องผ้าก็ได้รับความสนใจอาหาร
ใช่แล้วเมื่อคืนนี้มะม่วงน้ำปลาหวาน หมดตลาดค่ะคุณค่ะตอนนี้
แล้วหมดตลาดบางคนเนี่ยมีการแจกทรงแจกสูตรกันในโซเชียลมีเดียด้วยนะคะแรงมากจริง
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อวานดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แชร์ไปก็คือเรื่องของบทกรรมเรื่องกระหนกนคร
ที่มีฉากหนึ่งที่นางเอกเป็นคนพูดเป็นคนเล่ากรอนออกมา
ได้ดูที่มาที่ไปของประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่นะคะคุณผู้ชมเองนะคะถ้าเกิดว่าอดใจรอไม่ไหวอยากจะอ่านก่อนเนี่ยตอนนี้หนังสือขาดตลาด
ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในนิยายไทยรัฐของเราในเว็บไซต์ไทยรัฐนั่นเอง
ฉันเป็นอีกหนึ่งแฟนพันธ์แท้ที่อ่านนิยายไทยรัฐตลอดอ่านแล้วตอนนี้มีประมาณ เจ็ด แปด เก้า ตอนแล้ว
ต้องไปอ่านล่วงหน้าก่อนแล้ว นะคะใช่แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วง